ที่จังหวัดสกลนคร

ลงหน้าเจอหายปริศนาค่ะ

งายกันดีกว่าคุณผู้ชม

คุณยายเจอหายโบราณที่ทุ่งนา

ไปเอาหายขึ้นมาจากกลางทุ่งให้หน่อย

ลูกชายไปทุ่งนาไปดูต้นข้าว

ชนไปติดอยู่กับเอ๊ะอะไรเหมือนแข็งอยู่ในนา
ขุดไปขุดมาหายค่ะ

จริงค่ะแล้วเอาขึ้นมาตั้งไว้ที่บ้าน
สี่งวดผ่านไปได้โชคตลอดเลย
แบบนี้เริ่มต้นจากการงมหาย

โอ้งมงายแล้ว เฮ้ยเขาได้ตั้งสี่งวด แต่ดูแล้วต้องใช้วิจ
ญาณนะผมพูดว่างมงายอะไรยังไงเนี่ยผมไม่ได้มาลบหลู่แต่ประการใดนะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณกันไป
แต่นี่ต้องไหว้แล้วค่ะ
นี่ถูกต้อง ธูปเสี่ยงทายต้องเป็นอย่างนี้ เออ

แล้วยังมีการแตกหักตรงกลางเป็นร่องอีกนะคะ
ที่สำคัญเสียบด้วยขนมเวเฟอร์อันนี้ดี
โฟกัสที่ขนมซะละ เพราะว่าตั้งได้
เสียบขนมอย่างอื่นอาจจะโอนเอ็น
ถ้าเสียบเวเฟอร์ตั้งตรงดีเอ้ยไม่เกี่ยว